คุณผู้ชมไปตามจับหัวขโมยกันหน่อยนะคะที่นครสวรรค์แสบสุดสุดแสบเลยค่ะ
ถามว่ายังไงตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ไปขโมยของของชาวบ้านนะคะทั้งเหลื่อยไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์

ลื้อของในนี้ออกเนี่ยลื้อนี่ลื้อนี่
ลื้อนี่ออกหมดเลย อืม เข้ามาประตูก็ปิดไม่สนิท อืม
เจ้าของเข้ามาประตูมันยังปิดไม่สนิทเลย มันก็ได้ตังค์ไปมั่งมั้งแม่
ตังค์ไม่รู้มันได้ไปเปล่าแต่มันมีอยู่ในนี้ไม่รู้เท่าไหร่
แต่มันเหลืออยู่ยี่สิบบาท อืมทิ้งตังค์ไว้ให้ยี่สิบบาท
เหลือตังค์อยู่ยี่สิบบาทแต่ไม่รู้เขาเอาไป นี่นะคะ แบตรถไถก็หายไปนะคะ
คือมีเวลามาแกะแบตรถไถด้วย หรือรถกระบะด้วย
ของทุกอย่างที่สามารถใช้ได้เขาเอาไปหมดเลย ถึงขั้นรีวิวกันแบบนี้เลยที เดียวนะคะเอา ไปหมดเลย นะ เออ ฮะลื้อเก่งลื้อ
หมดทุกช่องเลยเนอะ ใช่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกษตรกรคนที่บอกว่าเนี่ย
ซอกเงินอยู่ตรงนี้เอาไปเหลือไว้ยี่สิบบาทท่านนั้นแหละค่ะเนี่ย
พี่เสื้อเขียวเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณถนอมสมสวัสดิ์นะคะ
เป็นเกษตรกรทำไร่มันสับปะหลังนะคะก็เอาคลิปนี้ส่งให้นักข่าวของเรา
แล้วก็บอกว่าเธอกับครอบครัวออกไปทำไร่มันสับปะหลัง
จอดรถกระบะคันนี้ไว้ริมถนนห่างไปสักประมาณสองร้อยเมตร
ระหว่างนั้นก็กำลังจะเดินกลับมาที่รถแล้วก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์สีเขียว
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำตาลอ่อนนะคะสวมหมวกใส่แมส
ขับผ่านมาสักครู่ก็ขับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่าก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ว่าหันไปเห็นถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ย ที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ถืออยู่ ครับ
มันมีใบเลื่อยของเลื่อยยนต์ของเขาเนี่ยโผล่ออกมา
มั่นใจว่าลักษณะคล้ายกับของเธอก็เลยรีบกลับไปดูจุดที่วางเลื่อยยนไว้
พบว่าอ้าวมันหายไปมันหายไปจริงก็เลยตะโกนบอกเพื่อนบ้านที่มาทำไร่มันเนี่ยนะ
บอกว่าให้ช่วยกันสกัดจับหน่อยแต่ไม่ทันค่ะ
เพราะคนร้ายขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
พอเธอรวบรวมตั้งสติได้ก็เลยกลับมาที่รถกระบะที่จอดไว้
แทบจะเป็นลมพบว่าประตูรถเนี่ยถูกเปิดออก
ข้าวของในรถก็ถูกลื้อค้นกระจัดกระจายแบบนี้ค่ะ
ไฟฉายเงินสดจำนวนหนึ่งก็หายไปด้วย
จบแค่นี้ไหมที่มันเอาไปไม่จบนะคะ
เรื่องไม่จบแค่นี้เพราะพอไปสำรวจตรวจสอบรถไถ
นี่รถไถนี่แหละค่ะอยู่ใกล้กัน
พบว่าแบตเตอรี่ของรถไถก็ถูกถอดออกไปด้วย
หลังจากนั้นเธอกับลูกก็เอาล่ะมานั่งจับเขาคุยกันหน่อยสิ
นั่งกลับนึกย้อน คิดว่าเอ๊ะ
จำได้ว่าก่อนหน้านี้เคยมีรถกระบะแล้วก็มอเตอร์ไซค
คือตอนนั้นคิดว่าชาวบ้านมาดักจับกระต่ายหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แปลกใจแล้วก็เอะใจอะไรนะคะแต่พอมาลำดับเหตุการณ์รวบรวมสติได้
เธอบอกว่าใช่เลย น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นหัวขโมยในการขโมยครั้งนี้แน่นอนนะคะ อืม
บอกว่ามูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเกือบหนึ่งหมื่นบาทเพราะฉะนั้นอยากให้คนที่พบเห็น
คนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซคันนี้นะคะ ช่วยกันแจ้งเบาะแสกันหน่อยครับ

สิ่งที่มันขโมยไปเนี่ยนะก็เป็นอุปกรณ์ในการทำมาหาเลี้ยงชีพเธอทั้งนั้นน่ะ